ส่วนทางด้านของภาครัฐ และก็ทางด้านของประชาชนทั่วประเทศนะครับ
ก็พร้อมใจในการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัย

เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ วันแห่งการสวรรคตครับ
คณะผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนกว่า สองพัน คน
ของโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์จังหวัดนครสวรรค์
ร่วมจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการแปลอักษรเป็นรูปหัวใจที่มีเลขเก้าไทยอยู่ภายในนะครับ
และยังมีอักษรย่อชื่อโรงเรียนอยู่ใต้รูปด้วยครับ
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เต็มเปี่ยมด้วยความรักความเทิดทูนมีความพร้อมเพรียงความสวยงามยิ่งครับ ส่วนที่จังหวัดสตูลนะครับนายพลกฤษทรัพย์สินทวีกุล
เจ้าของร้านรับต่อทะเบียนรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์พร้อมด้วยครอบครัวได้จัดกิจกรรมแจกข้าวสารและไข่ไก่ฟรีให้แก่ประชาชน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ วันแห่งการสวรรคตครับ

ตั้งใจดำเนินรอยตามแนวทางพระราชดำริและคำสอนของพระองค์ในทุกเรื่อง
ส่วนอาหารแห้งที่แจกฟรีในครั้งนี้ก็มีข้าวสารถึงสองตันครับ
แล้วก็ไข่ไก่อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองครับ
บรรยากาศนะคะก็ไม่ต่างจากที่ศูนย์อาหารที่อยู่ภายในปั๊มน้ำมันปตทเสาสูง

โดยนางวันเพ็ญม่วงเอี่ยมเจ้าของร้านอาหารเจ๊เพนข้าวแกงตามสั่ง
พร้อมด้วยญาติพี่น้องก็ร่วมกันที่จะทำความดี
ด้วยการลงมือทำเมนูหอยทอดรสเด็ดค่ะ
แล้วก็แจกฟรีกับประชาชนตั้งแต่ แปด โมงเช้าไปจนถึง สี่ โมงเย็น
และแจกฟรีแบบนี้ สาม วันนะคะ คือตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมไปจนถึง สี่ ธันวาคมนี้
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ส่วนที่โรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
คณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย คนได้เข้าร่วมกิจกรรม
รวมพลังพักดีทำดีเพื่อพ่อ
โดยร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีค่ะ
ก่อนจะแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย
แสดงถึงความรักความจงรักภักดีต่อพ่อของแผ่นดิน
และนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มจิตอาสามาบริการตัดผมฟรี
ให้แก่ผู้ป่วยและญาติด้วย
ซึ่งก็จัดขึ้นกันตลอดทั้งวันนะคะ

โดยฝีมือของนักเรียนโรงเรียนรัตนราชบำรุงอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ทางด้านของคณะสงฆ์ไทยและคณะสงฆ์นิกายจีน
ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรม
ที่วัดหมื่นพุทธเมตตาคุณาราม

โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกว่า สามพัน คน
อกจากนี้คณะนักเรียนและผู้ร่วมงาน
แปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทย

บริเวณหน้าพระศรีอริยเมตรัยโพธิสัตว
แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมีอีกด้วยนะครับ
ก็เป็นภาพแห่งความสวยงามในยามค่ำคืนแบบนี้นะครับ
รักพ่อ เก้าสิบ ปีราชภัฏเพชรบุรี

ก็คือคณาจารย์และก็นักศึกษากว่า สามพันห้าร้อย คน
ได้ร่วมจัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัย
แปลอักษรเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมคำว่ารักพ่อ เก้าสิบ ปีราชพัฒน์เพชรบุรี
สวยงามมากนะฮะ นะครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งสื่อความหมายเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี
ก่อตั้งราชพัฒน์และแสดงความจงรัก
ความเทิดทูลในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยจะทรงสถิตอยู่ในใจประสบกรณิกรชาวไทยไปตลอดกาลครับ